เห็นอุบัติเหตุที่คุณสืบสกุลเล่านี้ก็เลยอยากให้ดูอุบัติเหตุอีกหนึ่งอันค่ะ
จังหวะนั้นมีมอเตอร์ไซค์สองคันขี่ตามกันมา
แล้วมันเป็นจังหวะที่เบรกจะไม่ทันอยู่แล้วแล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมคือวงเขียวเนี่ยคือมอเตอร์ไซคันแรกนะผ่านไปแบบฉิวเฉียดเลยค่ะกำลังกลับรถมอเซคันแรกผ่านไปแตกค่ะแต่สีแดงนี่สิแตกคันที่สองเนี่ยโกงความตายมากมากจังหวะเนี้ยค่ะวงวงอยู่เนี่ยคือคนนะคุณผู้ชมแล้วมันลอดใต้ผ่านท้องรถมาแบบบุดหวิดมาก
โชคดีค่ะที่เลนส์ฝั่งซ้ายไม่ได้มีรถสวนมานะ
เนี่ยคือมอเตอร์ไซค์ของเขาไปชนล้อหลังเห็นไหมแต่ตัวคนขี่ดูสิคะคือลอด
ใต้ท้องรถผ่านมาเลยอะ ธรรมดาถ้าเราเห็นข่าวแบบนี้นะถ้ามอเตอร์ไซค์ชนท้ายรถบรรทุก
ไม่รอดค่ะ โอ้ไม่รอดฮะหัวคงกระแทกท้ายรถแต่ทีนี้รอด
ถ้าดูกล้องอีกมุมหนึ่งนะยิ่งจะเห็นชัดเลย
ว่ามันเป็นจังหวะที่เขามุดผ่านใต้รถ

ถูกต้องแล้วก็เนี่ยค่ะที่เห็นเคลื่อนไหว
แล้วก็บอกว่าสุดเลยนี่มันฉิวเฉียดมากนะคะ

ริมถนนสายสามหนึ่งเก้าหนึ่งปลวกแดงระยอง
ที่ตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดง
คลิปนี้เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
บางทีเราต้องระวังนะเวลาเราขับอยู่ใกล้รถใหญ่ๆเนี่ย
หรือว่าจุดกลับรถผ่านแยกต่าง
ต้องมองให้แน่ใจนะว่าเอ๊ะคือรถเขาจะเลี้ยวอยู่หรือเปล่า
คือรถใหญ่เวลาจะกลับรถเวลาจะตีโค้งมันตีโค้งกว้าง

ดังนั้นเขาอาจจะไม่ได้ชิดขวาสุดแล้วสามารถยูเทิร์นได้เหมือนรถเล็ก

จะเลี้ยวหรือว่าจะวิ่งตรงหรือว่าจะยังไง
บางทีเราขับตามมาแล้วเราอยู่เลนขวาสุด
เราก็ต้องระวังเพราะว่ารถใหญ่เขาจะเขยิบไป
บางทีอยู่เลนกลางแล้วก็ตีกินวงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมก็เนี่ยเพื่อความปลอดภัยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องระวังด้วยเวลาที่เราเลี้ยวรถ
รถมอเตอร์ไซค์อาจจะขับมาแบบมาตัดหน้า
ไม่อยากให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
นี่เอามาให้ดูเตือนกันไว้นะคะ